จะพาคุณผู้ชมมาชิมมะยงชิดกันหน่อยไปถึงจังหวัดนครนายกนะครับ
แต่ว่าปีนี้ครับสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้ผลผลิตของมะยงชิดเนี่ยออกมาน้อยครับ
ราคาหน้าสวนก็ปรับขึ้นไปถึงกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท
แต่มีอยู่สวนหนึ่งคุณผู้ชมผลนี่ดกมากเขาบอกว่าลูกเท่ากับไข่ไก่เบอร์ศูนย์คือใหญ่มากนะฮะ
เขาทำอย่างไรไปชมไปชิมพร้อมกันกับคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
มะยงชิดผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายก
กำลังสุกเหลืองเต็มต้นที่เห็นนี้เป็นของสวนนพรัตน์
ตั้งอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนี่เองค่ะ
ชาวสวนมักปลูกมะยงชิดผสมกับมะปรางหวาน
เพราะเป็นผลไม้ที่มีวิธีการดูแลใกล้เคียงกัน
และราคาหน้าสวนระหว่างมะปางกับมะยงชิดก็ไม่ต่างกันด้วยค่ะ
มะปรางแล้วก็มะยงชิดจังหวัดนครนายกนี้นะคะ
จะเริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงเดือนเมษายนค่ะ
แล้วปีนี้นะคะสภาพอากาศที่ไม่ค่อยหนาวนัก
ชาวสวนจึงคาดว่าผลผลิตจะได้มากในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ที่สวนแห่งนี้นะคะปลูกมะยงชิดและมะปรางหวานเอาไว้ประมาณ สี่สิบ ไร่

แต่ผลผลิตที่ออกมามีเพียงหนึ่งร้อยต้นเท่านั้น
ส่งผลให้ราคามะยงชิดและมะปางหวานมีราคาหน้าสวนอยู่ที่
บาทต่อกิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาดค่ะ
แต่จริงๆชาวสวนก็ไม่ได้ไม่ได้ขายแพงหรอกครับ
บางทีลูกค้าเก่าๆเห็นหน้ากันทุกวันทุกวัน
เราจะไปคิดแพงก็คงไม่ไม่ใช่นะครับ
ก็ขายในราคาที่ สูงขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
หลายสวนประสบปัญหานะคะว่าไม่ได้ผลผลิต
แต่ที่สวนนี้แปลงนี้มะยงชิดกลับให้ผลดกมากกว่าปกติค่ะ
เป็นเพราะเทคนิคของชาวสวนล้วน
ชาวสวนจะติดหลอดไฟช่วงใกล้หน้าหนาว
ประมาณเดือนธันวาคมหรือเดือนมกราคม

ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นไปจนถึงหกโมงเช้า

ค่ะ กระทั่งมะยงชิดเริ่มให้ผลผลิตเท่าหัวไม้ขีด
จึงนำหลอดไฟออกจากต้น
ผมว่าจากมะปางที่มะปางหรือมะยงชิดที่มันไม่ติดช่อ

วันนี้มันเพิ่มขึ้นมา หลาย เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
จากผลผลิตที่เราเห็นเมื่อเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า

แต่วันนี้ช่อหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบผล
ถึงขนาดร่วงแล้วเนี่ยก็ยังเป็น สามสี่ ผลอยู่
เทคนิคเฉพาะตัวผ่านการทดลองมาแล้ว สาม รุ่น
พิสูจน์ว่ามะยงชิดให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น

จากเดิมให้ผลผลิตประมาณต้นละ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม
ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อต้นเลยค่ะ
ขณะที่ภาครัฐอย่างเกษตรจังหวัด
ได้เข้ามาช่วยสนับสนุนเรื่องงานวิจัย

ว่าจะถูกพัฒนาได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นเร็วนี้
ปัจจุบันมะยงชิดและมะปรางหวานที่จังหวัดนครนายก
ผ่านการรับรองเป็นผลไม้ จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ว่าเป็นของดีมีคุณภาพเนื้อแข็งหวานอร่อย

มักมีพ่อค้าแม่ค้าคนกลางเข้ามารับซื้อจากหน้าสวนเลยค่ะ
แต่ประชาชนทั่วไปก็สามารถหาซื้อได้สดจากสวน
ในงานมะยงชิดมะปรางหวานของดีนครนายก
ที่จัดขึ้นโดยสมาคมชาวสวนมะปรางนครนายก
ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเก้า มีนาคมนี้

จะได้มะยงชิดมะปรางหวานที่อร่อยที่สุดของประเทศไทยกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน